ท่านผู้ชมครับมาดูอีกคดีหนึ่งครับก็ถือว่าโหดเยี่ยมมากนะฮะ
มีคนร้ายใช้มีดกระหน่ำแทงคู่กรณี
สาเหตุเนี่ยมาจากการขับรถปาดหน้ากัน ตายไปสองศพ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าแหลมทอง
เป็นถนนมุ่งหน้าลงหาดบางแสน ในพื้นที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ฮะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งเหตุแทงกันตายนะครับ
ตอนแรกเนี่ยสาหัสก่อนนะครับแล้วก็ไปเสียชีวิต ในเวลาต่อมานะครับ
ที่เกิดเหตุผู้ที่ถูกแทงอาการสาหัสอยู่มีสองคนนะครับ
นายสุริยาถูกแทงที่หน้าท้องนะครับ
ส่วนนายธนกฤษแทร่หลายหรือว่านายเอ
อายุสามสิบเจ็ดปีที่มาด้วยกัน
ถูกแทงที่กลางหลังสองแผล
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนอนหายใจรวยรินอยู่กลางถนนเลยนะครับ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของทั้งสองคนเนี่ยล้มอยู่นะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพาแต่ว่าที่สุดแล้วทั้งสองคนก็เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์คือเขาเห็นเหตุการณ์เลยนะ
จำทะเบียนได้หมายเลขทะเบียนห้ากไก่ยยักษ์เจ็ดหกสี่ห้ากรุงเทพมหานครมา
จะไปขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายทั้งสองคนที่เขาขี่กันมา
หลังจากนั้น รถจักรยานยนต์ก็จอดที่ข้างทางแล้วรถยนต์คันนั้นก็จอดเหมือนกัน
ก่อนจะมีวัยรุ่นสองคนเดินลงไปจากรถ แล้วหนึ่งในสองใช้มีดนะถือมีดมาด้วยนะ
แทงเข้าไปที่นายธนกฤษก่อน นายธนกฤษตอนนั้น ยังนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
ก็ตกรถลงมาเลย แล้วก็หันไปแทงนายสุริยาแล้วคนร้ายก็ขึ้นรถขับรถหลบหนีไป
ที่จอดกันแล้วก็เดินลงมาแทงกันแต่ไม่รู้ไอ้ตอนปาดหน้ากันเนี่ย
แล้วไปมีเรื่องมีราวจากไหนมาก่อนหรือว่ามีการตะโกนอะไรใส่กันยังไงหรือเปล่า
แต่เป็นว่ามีการปาดหน้ากันแล้วก็จอดรถแล้วก็ลงมาเจอกันก่อนจะแทงกันตายนะครับ
แม่ของนายสุริยาที่เสียชีวิตวันนี้ก็กล่าวทั้งน้ำตาแล้วครับ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยถือว่าจิตใจโหดเยี่ยมมาก มีเรื่องมีราวกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ถึงขั้นต้องใช้อาวุธทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับ
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายอย่างกระทันหัน
โดยขอให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้โดยเร็ว
ทำใจไม่ได้เลย ทำไมใจเหี้ยมโหดกันขนาดนี้ อยากวอนถึงตำรวจ ให้ช่วยเร่งคดี ค่ะอยากให้ช่วยเร่งคดีให้เร็วๆที่สุดเลยค่ะ น้องหมูมันเป็น หนีไปแล้ว
เด็กคนนี้ไม่เรียบร้อยไม่เคยมีปัญหาลูกเราไม่เคยเกเล ในสายตาแม่
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้

ใจคอโหดเยี่ยมเกินไปค่ะ
ทำขนาดนี้แค่อาวุธมาขู่กันเฉยมันก็
คนเรามันก็ต้องมีความกลัวกันนะคะ
นี่ทำไมถึงโอ้โหก็เลวร้ายกันขนาดนี้
แม่ทำใจไม่ได้เลยค่ะไม่ค่ะไม่เลย ไม่เลยค่ะแม่ก็ทำใจ
ไม่ได้ ไม่มีลูกก็แม่จะอยู่
ยังไงคะเนี่ย ศาลตัดสินเนี่ยคุณแม่จะตัดสินถึงขนาดไหน ประหารชีวิตเลยไหมหรือว่าขนาดไหน ประหารเลยค่ะ
คือแม่บอกดูข่าวเป็นประจำเลยได้ยินข่าวแบบนี้ประจำเลย
มีเรื่องมีราวขับรถปาดหน้ากันทำร้ายกันเนี่ย
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง
ใช่ลูกชายมาถูกแทงเสียชีวิตเนี่ย
พลตมตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการ
ก็เดินทางมาตรวจสอบคดีนี้ด้วยนะครับ

เพื่อวางแผนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นเบื้องต้นคาดว่ามาจาก เมาแล้วก็ขับรถปาดหน้ากัน
แล้วก็จอดรถแล้วลงมาแทงกันจนเสียชีวิต
สองศพเลย อืม ค่ะ